มีข่าวลือว่านางเอกดังคนนึงนะคะที่เคยผ่านกันมีสามีมาแล้วจะแต่งงานใหม่
คือใบ้มาขนาดนี้เขาว่าอย่างนี้รักสุขงอมถึงขั้นเตรียมจะแต่งรอบสองค่ะ
และส่วนเจ้าบ่าวนะคุณเขาก็เมาส์กันให้แซ่บว่าเป็นไฮโซหนุ่มรุ่นน้องที่หุ่นแซ่บมาก
เตรียมจะเชิญแขกเบา สองถึงสามร้อย คนเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็ยังลือกันไปอีกบอกว่าบ้านฝ่ายชายเนี่ยไม่ปลื้มว่าที่ศรีสะพ้ายดาราด้วย
ชาวเน็ตเห็นแบบนี้ก็นับไปนับมาคนไหนเคยแต่งงานมาแล้วบ้างอะไรยังไง
จะบอกว่าไปดูที่คอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชม
ก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะว่าน่าจะเป็นคุณเจนนี่นะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับหนุ่มเนี่ยค่ะ
มิกกี้นะคะอารภาษณป้อมเพชรค่ะ
เขาดูสนิทสนมการออกกำลังกายด้วยกัน

บอกว่าตอนคอนเสิร์ตบรูโนมาเขาไปดูด้วยกันด้วยนะ
ใช่คุณผู้ชมค่ะรวมไปถึงนะคะ
ก็มีชาวเน็ตแฟนคลับคุณเจนี่ก็มาแบบว่า

ฝากดูแลด้วยนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง

ชอบออกกำลังกายแล้วก็คือได้สัญชาติอเมริกานะ

อายุยังน้อย๒๐ต้นนะคุณผู้ชม
แต่ว่าก็คือผ่านงานวงการก็คือประกวดนู่นนั่นนี่มานะคะ
ก็นี่แหละค่ะมีข่าวด้วยกันมาก่อนหน้านี้
แล้วเราก็เคยไปสัมภาษณ์เขาด้วย ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเขาก็ ใช่ค่ะ

ก็คือยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะคะ

แล้วก็คือเป็นคนที่แบบพูดภาษาอังกฤษแบบ

ตระกูลทั้งฐานะทั้งรูปร่างทุกอย่างนะคะ

เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดตัวอะไรกันมากมายนะคะ

นานาไรบีนาเพราะเจนนี่ไม่อยู่เมืองไทย

เดี๋ยวนักข่าวที่ดูรายการข่าวของเราแล้วแบบ
คือจริงเนี่ยคือนางไม่เอาวงรวม

อันนี้กลัวอะไรกลัวกลัวเพื่อนนักข่าวตีเหรอ?
ก็คือนางกลัววงรวมคือวงรวมคุณแผงเยอะคุณผู้ชมเข้าใจไหมคะ
ก็เลยให้สัมภาษณ์กับช่องเก้ากับเราสองที่นะคะ
ก็ถามเนี่ยแหละถามตรงว่าตกลงเนี่ย
เพื่อนของเขาคุณเจนนี่มีข่าวว่าจะแต่งจริงหรือเปล่า

เลยค่ะ ยิ้ม
จะตอบไหม เจนนี่กับมิกกี้จะแต่งงานกันนะคะ เป็นข่าวลือแหละแต่มันไม่ยังไม่ได้ระบุว่าเป็น

อิ่มแล้วใช่ไหมคะไม่คุยก็คงไม่ใช่ก็คุยค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนานาว่าอะไรที่มันชัดเจนเดี๋ยวนานาบอกดีกว่า

เดี๋ยวนานาขอเอาคำตอบที่แน่นอนดีกว่าแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของนานาเนาะ
มันก็ค่อนข้างจะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเราก็จริงแต่ว่ามันก็ยังเป็นเรื่องของเขา
แล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาก็ให้เวลานิดนึงละ
ว่าจะมีคำตอบสักตอนไหนครับประมาณ
ก็จริงแล้วก็คงจะมีคำตอบเร็วนี้แหละมั้งคะ

เธอพูดแบบนี้มันก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ

ก็ไปงานเมืองค่ะเออไม่ใช่ขออภัยฝรั่งเศส

ก็คือนานาบอกว่าเธอจริงฉันจะมีงานวันที่ยี่สิบสี่
ก็ฝากบอกนักข่าวนะคะรวมว่าเดี๋ยวนานาจะพูดอีกที ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
แต่ว่าเธอนิดนึงที่มันเมื่อคืนที่เธอเอาให้ดู
เมื่อคืนคุณผู้ชมบอกเลยว่านี่จะนอนอยู่ดีก็เออเห็นขึ้นมาอีก
เห็นบอกทีแรกว่าเจนนี่จะมีข่าวดงข่าวดี
แต่มีอยู่เพจนึงซึ่งตอนนี้เช้านี้ดิฉันเข้าไปดูอีกทีนึง
นั้นหายวาบไปแล้วนะโดนปลิวไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นเพจที่มีผู้หญิงคนนึงนะคะออกมาพูดใช้อักษรย่อ
เหมือนประมาณว่าเป็นคนเคยที่รู้สนิท
เขาใช้คำว่าไล่เรียงไทม์ไลน์ดีกว่า
ว่าสมัยคุณมิกกี้เนี่ยคบกับผู้หญิงคนนึงเนี่ย
เขายังคบกันอยู่แล้วก็มีการอัพภาพมีการพูดคุยกันกับคุณเจนี่ด้วย
ก็คือไล่เลียงเป็นช็อตต่อช็อตลงมาเรื่อยประมาณเหมือนเอาเรียกง่าย
เหมือนครบซ้อนเหมือนเขายังไม่ได้เลิกกัน
แล้วมีคุณเจนี่เข้ามาเป็นมือที่สามอะไรประมาณนี้
ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องฟังหูไว้หูนะคะ ใช่ฟังหูไว้หูคุณผู้ชม
มันก็ใครสามารถโพสต์อะไรก็ได้นะคะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

เจนี่เขาก็ผ่านเรื่องราวการโดนแซะโดนอะไรแบบนี้มาเยอะน่าจะสตรองไหวอยู่นะ
วนกลับมาที่คุณนานานะคะต้องถามเรื่องแฟชั่นค่ะ
ที่คุณเจนนี่วุ้นเส้นนะคะรวมไปถึงน้องโยเกิร์ตนะคะ
ที่ไปเทศกาลเมืองคานค่ะที่เขาบอกว่าเป็นพาเดอร์ป๊อปหรืออะไรอย่างนี้

วิภาควิจารณ์พูดตรงคือโดนด่าหนักมาก
นานาก็ตอบแทนเพื่อนด้วยนะคะว่ายังไงบ้างนะคะไปฟังเลยดีกว่าค่ะ
เพื่อนสวยที่สุดเพื่อนทำอะไรเพื่อนก็สวยที่สุด
เพราะว่าเพื่อนเราเราก็ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ
อะไรเอะอะก็ชมเพื่อนชมเพื่อนแต่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้วก็ลงตัว
สำหรับสำหรับเขาคือนานาว่าแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเอง

แล้วก็การที่มีการวิภาควิจารณ์เป็นเรื่องปกติมาก
ทั้งสามคนเลยค่ะน้องโยด้วยทั้งวุ้นแล้วก็เจนี่เองนะว่าเขาทำการบ้าน
แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้ว
แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนทั้งสามคนเลยรวมน้องโยด้วยนะคะ
จะได้เห็นในอินสตราแกรมเนาะที่คุณนานาเนี่ยจะไปเม้นต์ให้กำลังใจเจนนี่
แล้วก็ให้กับวุ้นเส้นบอกเพื่อนเราสวยที่สุดเพื่อนเราสวยที่สุดเลย
ค่ะนะคะแล้วก็สามสาวจะกลับมาวันเสาร์นี้นะคุณผู้ชมอีกประมาณพรุ่งนี้แหละค่ะ
กลับมาก็รอดูแล้วกันนะคะว่าจะมีงานอีเวนต์ไหนให้ออกมาเปิดใจ
โดนคำวิพากษ์วิจารณ์ถล่มทลายขนาดนี้นะคะ
ประธานหัวนะคะประเด็นหลายประเด็นซะเหลือเกินนะคะ